เรื่องราวอันนี้มันเป็นยังไง มีการดำเนินคดีนะเพราะว่าผมยังได้ใบแจ้งความมาอยู่เลย
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าตอนหลังเนี่ยหลังจากที่น้องมาหาผมแล้วก็ได้มีการออกขับ
เฮาส์เนี่ยตอนหลังเขาได้มีการคุยกับผู้จัดการอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ
แต่ว่ายืนยันว่าได้มีการไปแจ้งความจริงนะครับผมยังมีเลขคดีอยู่เลย
เดี๋ยวลองเปิดดูเลยดีกว่า เพราะว่าน้องเขาก็ส่งมาให้ผมเองนะครับ
เอ๊ะส่งไปไหนเนาะ อ๋

เนี่ยครับ เป็นเลขที่เขาส่งถ่ายส่งมาให้
นี่เลขดำเนินคดีเขานะครับมีการดำเนินคดีจริงครับ
แต่ว่าอาจจะดำเนินคดีไม่ทันหรืออาจจะมีการไปตกลงกันทีหลัง
หรืออะไรเราไม่รู้นะครับ พี่ตั้มพี่ตั้มครับสรุปแล้ว
เขาบอกทางนู้นเขาบอกว่าแตะแค่แตะพี่ตั้มว่าส่วนตัวว่าไงพี่ ผมว่าคนทั้งประเทศก็งงอะนะครับ
กับทุกคนเห็นคลิปกันหมดแล้วนะครับแต่พอจะแตะเอาแตะก็แตะ
นะครับวิธีแตะของเขาก็แต่ว่าเอาง่ายๆนะครับ
ที่น้องมาหาผมแล้วก็น้องบอกว่าเขาไม่เคยมีใครทำกับเขาแบบนี้
แล้วเขาก็เอ่อ ตบเขาค่อนข้างที่จะแรงนะครับก็ให้ดูคลิปกันเนี่ย
ก็น่าถึงกับหน้าสั่นเลยแหละนะครับแล้วจริงจริงแล้วคือน้องเขาเนี่ย
เขาเป็นลูกค้านะครับเขาไม่ใช่ว่าเป็นสนิทอะไรกันมาก่อน
หยอกล้อหรือเป็นเด็กในเครือหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เป็นลูกค้าแล้วว่ามาทำกับลูกค้าแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ไม่ดีนะครับ
แต่พี่มาเขาบอกว่าทางนั้นก็คือตอนนั้นเขาเคลียร์จบไปหมดแล้วนะนะ
นั้น ถ้า ถ้าเคลียร์จบนะครับน้องจะไปแจ้งความไหม
น้องจะบล็อกไลน์บล็อกเบอร์ไหมน้องจะย้ายโรงแรมหนีไหม
น้องจะเปลี่ยนเที่ยวบินไม่ไปด้วยกันไหมที่สำคัญก็คือ
ล่าสุดวันนี้น้องจะไปออกรายการ ทำไมน้องถึงไม่ไปเจอ กับคนที่ตบที่เกาหลี

นะครับ เหมือนเขาบอกว่าเรื่องเรื่องมันก็จบกันที่เมียงดงไปแล้ว
แล้วก็เหมือนว่าที่น้องไปแจ้งความอาจจะเป็นการแนะนำจากทางฝั่งไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่ครับ
เขาเขาก็ถามผมว่าเขาดำเนินคดีที่ไหนได้บ้าง
ผมก็ออกดำเนินคดีได้ทั้งสองที่เลยนะครับที่เกาหลีก็ดำเนินคดีได้
แล้วน้องก็บอกเองว่าถ้าเกิดผมไปดำเนินที่เกาหลีนะเดี๋ยวตำรวจจะต้องไปไปจับเขาเลยนะ
เพราะตำรวจเขาบอกว่าเขาเอาจริงเรื่องนี้ผมก็ไปดำเนินคดีเลยนะครับ
แล้วเก็บหลักฐานมาถ้าวันหนึ่งอยากจะมาดำเนินคดีไทยจะได้เอาหลักฐานตรงนี้มาต่อได้นะครับ
ก็ตอนแรกนัดหมายกันนะครับว่าเดี๋ยวกลับมาน้องจะแจ้งความ
แต่ว่าหลังจากที่ วันนั้นเนี่ยน้องได้มีการไปพูดในคลับเฮาส์นะครับ
ผมก็ได้มีการพูดตรงตรงอะตำหนิน้องไปแล้วครับว่า เอ่อ
คนที่ support เราอย่างประชาชนที่เขาติดตามข่าวเนี้ยนะครับเขาได้มีการ support เราไม่อะไรแต่ว่าเรากลับไปปกป้องคนที่ทำร้ายแต่ไปว่าคนที่ support เราก็คือประชาชนที่ที่เห็นใจน้องเนี่ยผมบอกว่านี่น้องทำอย่างนี้ไม่ฉลาดเลยอะแล้วผมก็ไม่ไม่ค่อยพอใจ

มันยังไม่เข้าที่เดี๋ยวออกมาแล้วมันไม่รอนะคือยังไม่ได้มีการ confirm กับผมด้วยซ้ำว่าจะมีการแถลงหรือเปล่าผมก็แล้วแต่น้องเลยนะครับคือจะหิวหรือไม่หิวเนี่ยผมไม่รู้แหละนะครับให้ดูพฤติกรรมกันเองดีกว่านะครับแต่ว่า สำหรับผมเองอะผมคิดว่าคงไม่ใช่ อืม แล้วยังยังยังจะช่วยน้องหรือว่าอะไรอีกไหมหรือว่ายังไง คือ ตอนแรกเนี่ยที่ผมช่วยเนี่ยก็คือทำความจริงให้ปรากฏกับสังคมเพราะว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยพอมีการโพสต์ไปแล้วเขาก็ได้มีการ
ว่าไม่ได้มีการตบ พอบอกว่าไม่ได้มีการตบเนี่ยนะน้องก็เลยให้คลิปมาแล้วก็เปิดเผยนะครับทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าตบหรือไม่ตบนะนอกจากคนที่มีอคติจริงๆนะอาจจะมองว่ามันคือแตะจริงๆก็ได้นะครับ ผมว่าหน้าที่ของผมในส่วนนี้ก็คงจะหมดแล้วนะครับส่วนน้องจะดำเนินการอะไรต่อหรือเปล่าก็คงจะไปให้น้องจัดการเอง ครับ แล้วพอแล้วพอพี่ม้าแถลงเมื่อวานน้องได้พูดอะไรบอกไหมว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไรบ้างเนี่ย เออเขาได้บอกกับผมแล้วแหละว่าความจริงเป็นยังไงตั้ง

รื่องของตรงนี้นะคืออยู่ๆเนี่ยบางคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมไอ้คดี ใครสสอะไรตบกันทำไมถึงทนายตั้มถึงไม่ออกมาแถลงข่าวก็เขาไม่มาขอความช่วยเหลือจะให้ผมไปเสือกหรือไงนะอันนี้น้องเขาทักมาเขาขอความช่วยเหลือมาใน ไอ จี แล้วก็คุยต่อกันทางไลน์นะครับผมก็ให้ความช่วยเหลือตามที่เขาขอร้องมาแค่นั้นเองครับนะผมกับทางคนที่ก่อเหตุไม่ได้มีความแค้นอะไรกันส่วนตัวอยู่แล้วผมไม่รู้จักเขานะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าไม่จริงไงพอไม่จริงผมมีหลัก

กิ๊กกันหรือเปล่าเป็นอะไรกันหรือเปล่าพี่ตอบไปทุกอย่างแล้วแต่เราไปสร้างเรื่องใหม่แบบนี้พี่ก็ปวดหัวผมบอกตรงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะมาให้ผมช่วยเนี่ยมันก็ต้อง คือต้องร่วมมือกันอะในการที่จะทำงานนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปทำอะไรโดยที่ไม่ปรึกษากันก่อน นะครับ
ผมก็ไม่เคยบอก ว่าเป็น โอเคครับผมครับสวัสดีครับ